ไม่น่า
พี่ท็อปครับตอนนี้กังวลอะไรบ้างไหมครับพี่ ไม่ไม่

บริสุทธิ์อยู่แล้วครับครับผม เดี๋ยวขอทาง

สู้ทุกคดีอะครับเพราะเราไม่ได้ผิดอยู่แล้วอย่างอย่างเคสหมายจับอันนี้
เราก็ไม่ได้ผิดถ้าสืบกันจริงๆเขาไม่ได้เสียหายอะไรกับเราสักบาทหนึ่ง ขอคือ
ซื้อซื้อคลินิกเขาเขายังไม่ได้โอนให้เราเลยด้วยซ้ำ
แต่เขากลับเอา มาเล่นเป็นคดีก็ก็เจตนาดูก็รู้อยู่แล้วครับว่าใครเจตนาเป็นยังไง ยืนยันความบริสุทธิ์ใจไหมคะ
แน่นอนครับถึงถึงไม่ได้กลัวนะครับว่าจะโดนจับหรือจะใครจะยัดข้อหา
อะไรก็ตามเราก็สู้เต็มที่ ข้อเท็จจริงอะเราถูกหลอกให้แต่งงานไม่ใช่เขาเราหลอกเขา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยนะคะ

แล้วก็วันนี้ก็มาในฐานะที่เป็นทนายความของเสียท็อปนะคะ

คดีของเสียท็อปทั้งที่เป็นข่าวใหญ่และไม่ได้เป็นข่าวใหญ่เพราะ

แต่ว่าเนื่องจากเวลาค่อนข้างกระชับนะคะ

แต่ว่าข้อมูลต่างคุณผู้ชมติดตามข่าวของเสียท็อป
ตอนนี้คุยกันกับผู้ช่วยสัตว์อาจารย์ว่าที่ร้อยตรี
ดรสุรพลสินทุนาวานะคะ
อดีตอุปนายกฝ่ายบริหารสภาธนายความในพระบรมราชูปถัมภ์

ดรสุรพลเข้าใจถูกต้องคือ

ตอนที่ถูกจับที่ดอนเมืองตอนสี่ทุ่ม
คนติดต่อดรสุรพลเป็นใครคะ

แล้วดรสุพลรู้ไหมคะว่าเสียท็อปจะกลับเมื่อวาน

แต่รู้จักกับเสียท็อปมาก่อนหน้านี้แล้ว

รู้จักกันน่าจะเจอที่รัฐสภา

รู้จักกันมาหลายปีใช้คำนี้ได้ไหมคะ

เอาตั้งแต่ที่ได้รับโทรศัพท์

ว่าที่ให้มาทำเนี่ยให้มาทำคดีอะไรยังไงเรื่องราวเป็นอย่างไร
ใช่ไหมคะเพราะเพิ่งรับเมื่อคืนแต่ได้คุยแล้ว
ก็คุยก็คุยเรื่องคดีเช็ค คิดว่าวันนี้ จะมาฟังคำพิพากษาแล้วก็จะ ค่ะ
ถ้าติดคุกก็จะประกันตัว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ค่ะ
หลังจากเมื่อเช้าที่ส่งตัวจาก สถานีตำรวจดอนเมือง
มาที่ศาลแขวงพระนครเหนือ ก็นั่งคุยถึงสิบเอ็ดโมง
ศาลถึงจะเรียกเข้าไป บัลลังก์ ห้องเวียนชี้ไปฟัง
คือถ้าเอาตามข่าวเนี่ยนะคะคดีคดีที่มีการไปจับตัวกันหลังจากที่กลับมาแล้วมาถึงดอนเมืองเนี่ย
คือไม่ใช่คดีที่เป็นข่าวเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าหลอกแต่งงานเชิดเงิน ทิ้งหนี้อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องคดีเช็คถ้าสรุปขมวดความตามข่าวที่คุณผู้ชมน่าจะได้อ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าคือมีการแจ้งความกันของเจ้าทุกคนนึงนะคะไว้ที่สนบังซื้อ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ห้าเจ็ด อันนั้นแจ้งความนะคะ แล้วก็เป็นคดีกัน
จริงแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยตอนนั้นศาลก็มีการเรียก
คือเสียท็อปไม่มาฟังคำพิพากษาก็ออกหมายเพื่อเรียกมาฟัง
ก็ไม่ได้มาไม่ได้มาเสร็จ สารก็เลยต้องอ่านรับหลัง
เรียนใช้คำถูกไหมคะอ่านลับหลังใช้คำว่าอ่านลับหลัง
ก็คือเสียท็อปไม่มาแต่ต้องอ่านแล้วอ่าเพราะเรียกก็ไม่มาด้วย
เพราะว่า สารเลื่อนเกินหนึ่งเดือนก็สามารถอ่านรับหลังได้
ทีนี้พออ่านรับหลังเสร็จแล้วเนี่ยนะคะจริงสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์มี
แต่ ว่า ก็ เลยสิทธิ์อุทธรณ์ไปอีกเพราะเขาให้แค่ สามสิบ วัน ค่ะ มี ต้อง ต้องภายในหนึ่งเดือนใช่ภายใน หนึ่งเดือน
ก็เลยไปอีกก็สรุปว่าพอสารตัดสินจริงโทษเนี่ยหนึ่งปี
แต่ว่าสารภาพลดเหลือ หกเดือนทีนี้พอตัดสินเสร็จสับจบเรียบร้อยแล้ว
เท่ากับว่าหมายจับมีอยู่แล้วเจอปุ๊บ ก็จับปั๊บได้เลยถูกไหมฮะ
คือเสียท็อปเนี่ยมั่นใจว่าคดีเขาเคลียร์จบแล้ว
เพราะคดีนี้เป็นเรื่องเช็คจ่ายซื้อคลินิก ที่สาธรณ์ทาวเวอร์
ในราคาสี่ล้านห้า แล้วก็มีการสู้คดีกันมา
จนตอนหลังมีการเจรจาไกล่เกลี่ย ลดกันเหลือล้านหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
แต่เสียท็อปเนี่ยได้ให้โฉนดของแม่ ให้กับผู้เสียหายไป
แต่โฉนดนี้ยังไม่มีการโอน ใส่ชื่อผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเขาก็ยังติดใจอยู่ ศาลก็เลยได้อ่านคำพิพากษา
ถ้าที่ฉันย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ เสียท็อป ไม่รู้ว่ามีการอ่านคำพิพากษารับหลังแล้ว
ใช่ อย่างเมื่อคืนยังมั่นใจว่าวันนี้ ถ้าได้ที่ดินชำระหนี้ไปแล้วก็น่าจะจบ
หรือไม่ก็ถ้าสารลงก็จะประกันตัวเตรียมเงินมาประกันด้วย
แล้วก็เตรียมเงินมาจ่ายให้ผู้เสียหายด้วย ค่ะ
ทีนี้นะคะดิฉันสงสัยค่ะในฐานะทนายค่ะดรสุรพลก็คือว่า
คดีเนี่ยแจ้งความห้าเจ็ด แล้วก็อ่านที่ศาลตัดสินนะคะอ่านกันวันที่สิบสี่พฤศจิกายนห้าเก้า สองห้าห้าเก้า
มันนานแล้วนะคะเสียท็อปจะ ไม่รู้อะไรเลยเหรอคะ
คือผมผมไม่ได้เพิ่งเข้ามาผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นทนายแต่แรก เอาเท่าที่เขาบอก ค่ะ
เขาบอกคดีมันจบไปแล้ว เพราะว่าเขาให้โฉนดที่ดินไปแล้ว
ซึ่งตอนที่ให้โฉนดที่ดินตอนที่ให้ไปเนี่ยให้ไปตั้งแต่ปีไหนคะ
ก่อนหรือว่าหลังที่มีการอ่านคำพิพากษาคะเขาบอก

แล้วตอนนั้นไปให้เขาไปเสร็จแล้วไม่มีการโอน ถูกไหมฮะ
ครับยังวันนี้เพิ่งรู้วันนี้ผมคุยกับผู้เสียหาย บอกได้เลยว่าคุย ค่ะ
แกบอกว่ายังไม่ได้โอนโฉนดยังไม่ได้โอน
แล้วแกบอกให้เอาเงินล้านมาให้แก แล้วแกจะคืนโฉนดให้
วันนี้นะตอนตอนช่วงประมาณสัก

เดี๋ยวนะคะคือตอนที่เอาโฉนดให้แล้วไม่มีการโอนเนี่ย
ตอนนั้นเข้าใจไปเองว่าจบแล้ว
ใช่คิดว่าจบแล้วเพราะให้โฉนดไปแล้ว
คิดว่าผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความแล้ว
แต่ไม่ได้โอนให้เขาแล้วจะจบยังไงอะคะ

ว่าแบบไปเข้าใจอีท่าไหนทำไมคิดว่าจบแล้วได้ล่ะ

ไอ้คำว่าไม่ได้โอนเนี่ยรู้จากผู้เสียหายวันนี้

ผู้เสียหายก็เลยบอกให้เอาเงินล้านมาแล้วโฉนดคืนไป

แล้วตกลงว่าเสียท็อปเนี่ยก็คือเข้าเรือนจำ

เตรียมเงินไปสามแสนคือนึกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นนี้
คิดเอาไปประกันเพราะว่ามันวงเงินมันเกิน

ทีนี้ที่แล้วก็จริงแล้วเตรียมไปอีกล้านหนึ่งด้วยเพราะว่า

คือแทนที่จะเพราะเคลียร์กันจบที่หนึ่งล้านใช่ไหมคะ
เอาโฉนดไปตึ้งไว้ก่อนเอาไปแปะไว้ก่อน
แล้วก็เอาเงินล้านหนึ่งแล้วงั้นเอาโฉนดกลับมา
แต่อันนี้คือฟังจากเสียท็อปด้านเดียวถูกไหมคะดร.
ฟังคุยกับผู้เสียหายด้วยแล้วก็มีผู้รับมอบจากผู้เสียหายด้วย อ่า
ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะตัวเสียท็อปเนี่ยอยู่ที่เรือนจำ จำลาดยาว
คือวันนี้มีการฟังคำพิพากษาคือถึงแม้ว่าอ่านรับหลังไปแล้ว
แต่เมื่อได้ตัวมาต้องอ่านอีกทีใช่ไหมคะ

เอาอย่างนี้อันนี้เอาไว้ก่อนแต่ขอมาคดีที่เป็นข่าวก่อน
ที่ว่านี้เนี่ยเขาเปิดประเด็นเยอะว่าเสียท็อป
อันนี้ฉันขอขมวดความใช้คำนี้ว่า
ท็อปหลอกลวงอยู่หลายกรณี
แล้วใช้รูปแบบเดิมทำซ้ำกับหลายคน

เสียท็อปได้คุยไหมคะสี่ห้าชั่วโมงที่คุยกับดรสุรพล

ว่าตัวเองยังเหลือคดีลุงรังอยู่อีกกี่คดีคะ

ไม่ได้คุยแต่คุยเรื่องคดีที่ค้างอยู่ที่ศาล
เรื่องคดีเช็คมีครับ
ที่โดนจับเนี่ยเมื่อคืนนี้คดีหนึ่ง

เหลือคดีเช็คอีกกี่คดีคะ

เอาอย่างนี้ค่ะแล้วบอกไหมเรื่อง

เรื่องของการแต่งว่าไม่ได้ไปหลอกเขา

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่คุยกัน สี่ห้า ชั่วโมงกับเสี่ยท็อปวันนี้
พูดว่าอย่างไรกับกรณีถูกกล่าวหาว่าไปหลอกเขาแต่งงาน

เข้าเข้าที่คดีที่เป็นข่าวเลย
จริงต้นเรื่องมาจากคดีถูกกล่าวหาว่าไปหลอกเขาแต่งงาน
แล้วก็ไม่ช่วยเขาจ่ายอะไรเลยปล่อยให้เขาเป็นหนี้เนี่ยนะคะ

คือข้อที่จริงจะพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว จะเป็นการ เสื่อมเสียของของผู้หญิง
แค่ไหนแล้วแต่เลยนะคะคือ เสียท็อปเนี่ยกล่าวหากลับ ว่าคนที่ถูกหลอกคือตัวเสียท็อปต่างหาก
ทีนี้แล้วได้พูดถึงเงินไหมคะว่าตกลงจำนวนตั้งหลายล้านเนี่ยได้ช่วยเขาออกไหมเพราะว่า
เอาล่ะใช่คือส่วนหนึ่งคือว่าคนที่เป็นเพื่อนฝูงรอบตัวของฝ่ายหญิงเขาออกมาพูดใช่ครับ
แต่ว่าจริงแล้วเสียท็อปก็คือคนที่หายไปเลยป่ะคะ
เขาบอกไหมคะว่าเป็นยังไงทำไมติดต่อไม่ได้เงียบผลัดผ่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นที่คุยกับผมวันนี้นะแล้วก็บอกวันอาทิตย์นี้เขาต้องบินอีก
ฉะนั้นเขาติดคุกเนี่ยธุรกิจเขาเสียหายหมด
แล้วเงินเป็นพันล้านที่บอกว่ารออยู่เนี่ยรอ
เรื่องอะไรคะธุรกิจอะไรคะเงินจากไหนคะ

อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆ

เขาพูดถึงเขาพูดถึงน้องผู้หญิง
คนที่เป็นข่าวว่าไปหลอก

มีเรื่องบาดหมางส่วนตัวกันไหม อ๋อไม่
เขาพูดว่าเขาถูกหลอก ถ้าเขาถูกดำเนินคดีเขาก็จะฟ้องกลับ
แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่านับตั้งแต่ที่มีข่าวขึ้นมาเนี่ยได้คุยกับฝ่ายหญิงส่วนตัวบ้างหรือยัง
อันนี้ผมไม่ได้ถามก็ไม่ได้เล่าให้ฟังด้วย
แล้วอะไรจะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวตัดสินใจของเสียท็อปคะว่าจะฟ้องกลับหรือไม่ฟ้องกลับฝ่ายหญิง
เขาดูที่ผู้หญิง ว่าจะแจ้งความเขาไหม
คือถ้าฝ่ายหญิงแจ้งความปุ๊บแจ้งกลับแน่

แต่ไม่ได้บอกว่ากำลังเจรจาอะไรกันอยู่ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้

เขาสูญเสียทรัพย์สินไปเท่าไหร่คะเสียท็อปเนี่ย
เขาไม่ได้พูดว่าเขาเสียเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกตรงนั้น

ดิฉันไม่ถามว่าข้อเท็จจริงคืออะไรแต่ดิฉันถามว่าเนื้อหาข้อเท็จจริงที่ว่าเนี่ย
เกี่ยวกับตัวผู้หญิงหรือเกี่ยวกับตัวการตกลงกันกับเอกชนต่างที่รับงาน
หรือเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องไหนคะ
รายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวผู้หญิง
ซึ่งไม่ใช่มีความขัดแย้งไม่ได้มีความบาดหมางไม่ใช่ทะเลาะกัน ครับ
แต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้หญิงเนี่ย เป็นสาเหตุทำให้ เลิกรากันเหรอคะ
ใช่แกไปรู้มาอย่างนั้น
แล้วเล่าให้ฟังไหมคะว่า พูดถึงความรู้สึกไหมคะว่าจริงก็ยังรักกันอยู่
ไม่ได้ทะเลาะกันแต่แล้วก็อาจจะมีแต่อะไรอย่างนี้คือ
คือเล่าให้ฟังไหมคะว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนตอนที่เลิกรากันไป

ไม่ได้มีปัญหากับบ้านของฝ่ายหญิงด้วยใช่ไหมคะ
มีปัญหากับบ้านของฝ่ายหญิงไหม ผมก็ไม่ทราบนะ
ฉันถามพยายามถามให้ครบมิติเฉยค่ะแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ

แล้วเสียท็อป พูดถึงคดีในลักษณะใกล้เคียงกันไหมคะ
หรือเขารู้ไหมว่าตอนนี้มันมีข้อมูลออกมาเยอะว่าวิธีการ
ถ้าเขาถูกกล่าวหาแล้วเป็นจริงเนี่ยนะคะวิธีการหลอกลวงผู้หญิง
หลายกรณีเนี่ยมันออกมาในลักษณะเดียวกัน

รสุรพลได้คุยอะไรกับเสียท็อปนอกเหนือจากที่ดิฉันถามบ้างไหมคะ
ในช่วง สี่ห้า ชั่วโมงของวันนี้
หลักก็คือเรื่องเรื่องคดีเช็ค แล้วก็มีมาแตะเรื่องคดีเรื่องแต่งงานนี่
นิดหน่อยคือเล่าข้อที่จริงให้ฟัง
รสุรพลเป็นฝ่ายถามหรือว่าเสียท็อปเป็นคนเลือกที่จะเล่าให้ฟังก่อน

คือเช็คของเมื่อคืนที่โดนจับหรือเช็คที่เหลืออีกสามคดีคะ

ทีนี้แล้วเขาเล่าเรื่องเช็คอีกสามคดีให้ฟังไหมคะ
ให้ผมไปเช็คดูไปถึงไหนเขาไม่ทราบเลย

แล้วเราเคยได้ขึ้นศาลยังคะอีกสามคดี

ผมไปเช็คเองนะเนี่ย เช็คที่ศาลเอง
เจ้าตัวไม่ได้บอกเลยเหรอคะว่าโดนจากใครมูลหนี้เท่าไหร่
ยังไม่ทราบอะไรเลยเขาไม่ทราบอะไรเลยเขาบอกเฮ้ย
แล้วปกติเวลาข้อมูลแบบนี้อันนี้ที่ฉันขอความรู้นะคะ
ปกติเรื่อง ถูกกล่าวหาแบบนี้ต่อให้เป็นเรื่องเช็คก็แล้วแต่
เนี่ยเจ้าเจ้าตัวที่ถูกกล่าวหาต้องรู้ไหมคะ จริงๆก็ต้องรู้นะถ้าเขามีคดีอะ เขาจะมีใช่เขาต้องมีหมายส่งไปที่ภูมิลำเนาของจำเลย จริงก็ต้องทราบแต่แต่เขาเนี่ยไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย เพราะเพราะว่ามัน อยู่ในชั้นศาล แล้วก่อนหน้านี้เขาให้ใครเป็นทนายให้ป่ะคะ มีอะมี
ในเรื่องไปเปิดดูแล้วมี ซึ่งเป็นทนายคนเดียวกันหมดหรือว่า ต่างคดีต่างคนคะ เฉพาะทนายคดีเช็ควันนี้มีสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วไม่ได้ทำให้แล้ว
ไม่ได้ทำแล้วเขามาแต่งตั้งผมแล้วอันนี้
ซึ่ง มูลหนี้เท่าไหร่พอบอกได้ไหมคะ?

รู้แต่คดีวันนี้สี่ล้านห้า
นี่อีกสามคดีไม่ทราบว่าจำนวนเงินเท่าไหร่
แต่ทราบลักษณะของของเหตุการณ์ไหมคะว่า

แล้วดรสุรพลได้ถามไหมคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ให้ผมไปไป คัดสำนวนจากศาลเอาเอง

แล้วทนายที่ผ่านมาไม่ได้บอกความ
ใช่บอกว่าทนายไม่บอกทนายไม่อุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ยแกก็พูดอย่างเงี้ย

เพราะว่าอาชีพเดียวกันไม่โทษกัน
เจ้าตัวคือตัวเสียท็อปเนี่ย
เรื่องของสถานที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะว่าอาจจะแปลกที่อะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่าเครียดจนเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่า
แล้วก็ กังวลเรื่องที่จะต้องไป เรื่องเงิน

ขออภัยนะคะจริงบ้านเสียท็อปเนี่ยแกบอกไหมคะว่า
แกมีศักยภาพในการจ่ายหนี้จ่ายสินอยู่แล้ว
หรือว่าดรสุรพลทราบไหมคะว่าโดยสถานะทางการเงินทางบ้าน

คุณแม่เขามีฐานะนะที่เขาบอกให้ผมฟังนะ
ว่ามีที่ที่ไหนมีอะไรที่ไหนอะไรอย่างนี้

ที่บ้านก็มีฐานะอยู่คุณแม่ก็
สุพลเคยเจอคุณแม่หรือว่าเคยไปที่บ้าน?

คือรู้จักกันแบบคือเคยเจอกันที่สภาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครั้งสองครั้งนะก็มีเบอร์แลกเบอร์กันไว้เฉย

กรณีเรื่องของงานแต่ง
ถ้าผู้หญิงไม่แจ้งความเสียท็อปไม่แจ้ง

ไม่แจ้ง แล้ววันนี้มามาโดนอย่างนี้ด้วยก็ยังไม่รู้ว่า

ดรสุรพลได้คุยกับญาติของเสียท็อปบ้างไหมคะ
คุยญาติ ญาติญาติที่มาวันนี้นะวันนี้มาประมาณสี่ห้าคน
ซึ่งทุกคนรู้เรื่องของเสียท็อปดี
ว่ามีคดีอะไรยังไงกับใครบ้างทราบไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันญาติก็ไม่ทราบ

คุณผู้ชมค่ะคือที่ที่ฉันถามดรสุรพลค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ
ดรสุพลยังส่วนหนึ่งคือยังไม่ตอบ
เพราะว่าบางส่วนคือเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ถ้าต้องสู้คดีกัน

คือเพิ่งแต่งเป็นทนายให้เมื่อคืน

ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้สนิทสนมกันแต่เพิ่งแต่งเป็นทนายเมื่อคืนเพราะฉะนั้นต้องไปเช็คก่อนแม้กระทั่งคดีเช็คอีกสามคดี เอาอย่างนี้ค่ะที่ฉันนัดไว้ล่วงหน้า เผื่อเผื่อถ้ามันเลยเถิดมาเป็นเรื่องของ ใช่ใช่ต้องไปคัดก่อน ได้ ได้
คดีกล่าวหาเรื่องงานแต่งเดี๋ยวเราได้พบกันอีกครั้ง ให้ดรสุรพลได้หาข้อได้ได้ ได้

ว่ายังมีอีกหลายมุมหลายมิติเกี่ยวกับรายละเอียดของคดีเสียท็อป
ว่าตัวเองจะบอกว่าโดนหลอกหรือไปหลอกเขาก็แล้วแต่

แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ถัดไปคุณผู้ชมได้ชมคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
พี่ใหญ่คนเก่งของเรานั่งสักถามแทนในรายการถามตรง
ฉันขออนุญาตลาพักร้อนแป๊บเดียวนะคะ